อีกหนึ่งสิ่งในการขับรถต้องระวังเป็นพิเศษคือเรื่องของสุขภาพของคนขับเอง
ถ้าเหนื่อยถ้าเพลียถ้าง่วงก็ต้องจอดไว้ก่อน

ไม่เช่นนั้นอาจจะหลับในแล้วเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ได้

เห็นไหมฮะนี่คือกล้องหน้ารถจากรถคันที่ประสบอุบัติเหตุเองนะครับ

พลิกคว่ำเลยนะฮะขับรถลงไปเลยคุณผู้ชม
พุ่งไปชนต้นมะขามอยู่ที่ร่องกลางถนน
สนั่นครับคนในรถก็ร้องเสียงดังด้วยความตกใจ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตสามรายบาดเจ็บสองราย
ทั้งหมดเป็นครอบครัวเดียวกันที่มาพร้อมกันห้าชีวิตเลยนะครับ
เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานริมถนนสายนครศรีธรรมราชสุราธานี
ป้อมตำรวจทุ่งปรังหมู่สิบตำบลทุ่งปรังอำเภอศรีชนครับ
เป็นกระบะฟอร์ดสีดำทะเบียนกไก่ททสองสี่ห้าห้าปราจีนบุรีพังยับเยินเลยครับ
ในรถมีผู้เสียชีวิตสามรายซึ่งเป็นเครือญาติกัน
คือนางสามรุกัยยะศรีรุกัยยะหมื่นศรีมราอายุห้าสิบเอ็ดปี
นายสมศักดิ์หมื่นศรีมราอายุสามสิบสองปีแล้วก็เด็กหญิงเกวลินโต๊ะกาอายุสิบเอ็ดปี
ทั้งสามคนเนี่ยแขนขาหักศีรษะแตกแล้วก็เป็นแผลชะกันทั้งสามศพเลยครับ
อีกสองรายบาดเจ็บสาหัสคือนายสรายุทธ์สยังมีดอายุยี่สิบสองปีซึ่งเป็นคนขับ
แล้วก็นายจันตรีสยังมีดอายุห้าสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นพ่อของคนขับ
แล้วก็เป็นสามีของนางสามรุกายาผู้เสียชีวิตด้วย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยครอบครัวนี้ห้าคนขับรถมาจากปราจีนบุรี
ตามขบวนรถกู้ภัยที่บรรทุกศพของญาติคนหนึ่งที่เสียชีวิต
จะนำพิธีฝังศพที่บ้านเกิดนะฮะที่หมู่บ้านหน้าทัพอำเภอท่าสารา
ก็ญาติญาติกับรถกู้ภัยก็ขับตามตามกันมาห้าคันตลอดทาง

แล้วภาพจากกล้องหน้ารถจะเห็นเลยว่าคนขับเนี่ยน่าจะขับมาเลนขวาสุดเลยคุณผู้ชม
แล้วก็จู่เนี่ยคือมันทางตรงนะฮะ
แล้วในภาพที่มันสะท้อนกระจกจะเห็นว่าคนขับขับรถมือเดียว
แล้วเขาก็เหมือนจะหลับในจู่ก็เบนลงไปที่ขวาไปชนกับต้นไม้
แล้วก็ทำให้ประสบอุบัติเหตุจนทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตขึ้นนะครับ
อีกครั้งแล้วกันตอนนี้ด้านนอกฝนยังตกอยู่

ถนนลื่นก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ